ช่วงค่ำเมื่อวานนี้กองทัพเรือเขาจัดงาน
เป็นงานแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมยิ่งใหญ่เลยนะครับ
สมุทธานุภาพกู้ชาติ สองร้อยห้าสิบ ปี
ตามรอยกองทัพเรือยกพลขึ้นบกสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
จันทบุรีสู่อายุทยาครับ
ซึ่งเมื่อวานี้นายกรัฐมนตรีนี่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
สวมชุดไทยย้อนยุคซะหล่อเลย
เป็นประธานนะครับแล้วก็มีคณะรัฐมนตรี
ผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมงาน
รวมถึงคณะภรรยานะครับก็สวมใส่ชุดไทยสวยงาม
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาบราช
ทรงใช้ยุทธวิธียกทัพมาทางทะเลและแม่น้ำ
จนสามารถกรอบกู้ชาติได้สำเร็จนะครับ
อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ปลูกจิตสำนึกให้คนไทยเกิดความรักชาติด้วยนะครับ
โดยการแสดงแสงสีเสียงครั้งนี้เป็นการบอกเล่าเรื่องราว
ตั้งแต่เส้นทางกู้ทัพเอกราชขบวนทัพแห่งรัติการ
พระเจ้าตากจอมทัพเรือกู้ชาติและมหาราชแห่งกรุงธนบุรีนะครับ
ซึ่งหลังการแสดงแสงสีเสียงเสร็จสิ้นได้มีการจุดพลุไฟกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
งดงามยิ่งใหญ่และอลังการนะครับ
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวนะครับว่าการแสดงดังกล่าวทำให้รู้ว่า
เราควรจะรักแผ่นดินและไม่ทำลายประเทศชาตินะครับ
ดังเช่นพระราชดำรัฐของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
ที่ว่าถ้าไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยแล้วเราจะรักประเทศไทยได้ตรงไหน
ดังนั้นต้องเรียนรู้ให้เข้าใจเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมือง
ให้ประเทศมีความสงบและความรักความสามัคคีนะครับ
ทั้งนี้กองทัพเรือได้ร่วมกับมูลที่สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
และ สิบ จังหวัดที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางเดินทัพเรือกู้ชาติในครั้งนั้น
ร่วมกันจัดกิจกรรมทั้งทางบกและทางน้ำ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
ก็คือวันนี้นะนะครับวันนี้วันสุดท้ายในการจัดกิจกรรมกับทั้ง สิบ จังหวัดนะครับ
สำหรับกรุงเทพมหานครได้จัดกิจกรรมแสงสีเสียงสื่อผสม สมุทธานุภาพกู้ชาติ
พร้อมการจัดเสวนาการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและตลาดย้อนยุคกรุงธนบุรี
ที่ลานพระราชวังกรุงธนบุรี แล้วก็ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะครับ
เพื่อให้คนไทยได้รับทราบถึงประวัติศาสตร์ในช่วงที่สมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
ทรงตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าออกจากกรุงศรีธุยาและเดินทัพเรือนำกำลังเข้าตีค่ายโพสามต้น
จนถึงการสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี
ดังนั้นวันนี้ยังไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ทำให้เราได้เกิดสำนึกรักประเทศชาติด้วยนะครับ
เหมือนที่ท่านนายกบอกนะคะเราจะต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์
กว่าที่เราจะมาเป็นวันนี้เป็นมาอย่างไร
คืองานเนี่ยมันมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาใช่ไหมคะเขาเดินทัพมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่จันทบุรีไล่มาเลยค่ะ
จังหวัดจนสุดท้ายกรุงเทพมหานคร
กรุงธนบุรีนะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ดังนั้นวันนี้คุณผู้ชมไปได้ก็ย้ำสองที่ที่น่าไปนะครับ
ก็คือตลาดย้อนยุคกรุงธนบุรีนะครับแล้ว ก็ที่ลานพระราชวังกรุงธนบุรี ที่ไหนคะ ค่ะ

อ่า น่าไปนะ ครับ ใช่ครับ